พาไปที่นนทบุรีค่ะชาวบ้านในพื้นที่เขาอยู่ในหมู่บ้านแถวแถวบางบัวทอง
บอกว่าชายคลั่งคนนี้ไม่ไหวเลยจริง
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อย
ไม่รู้ว่าคลั่งเพราะยาเสพติดหรือคลั่งเพราะป่วยหรืออะไร
แต่พฤติกรรมของเขาโอ้โหมันเกินไปมาก
มิ้วพูดไม่ผิดใช่ไหมคะว่าพฤติกรรมของชายคลั่ง
คนนี้มันเกินไปมากจริงไม่ใส่เสื้อในมือเหมือนกับ
จะเป็นปืนแต่จากการตรวจสอบเหมือนเป็นปืนปลอมนะคะ
กระโดดขึ้นหน้ารถคันนี้แล้วก็ทุบทุบทุบไปที่กระจก
หน้ารถจนกระจกแตกเอามือล้วงเข้าไปแล้วก็โยนปืนปลอมทิ้ง
บางทีชายคนนี้ก็เดินไปตามบ้านหลังนั้นหลังนี้
พยายามจะเปิดประตูรั้วบ้านคนอื่นเพื่อจะเข้าไปด้วย
เข้าไม่ได้ก็ยืนตะโกนอยู่หน้าบ้านใช้ถ้อยคำหยาบคายไปในเชิงอนาจารย์นะคะ
ชาวบ้านบอกว่าดูสิคะพฤติกรรมแบบนี้ใครจะไปทนไหว
ไปยืนตะโกนอยู่หน้าบ้านชาวบ้านบางทีก็พยายามจะเปิดประตูบ้านของคนอื่นเข้าไปในบ้านเขาเนี่ยค่ะ
คือคนที่โพสต์คลิปเหตุการณ์ชายคลั่งกระโดด

เขาก็บอกว่าจริงแล้วสารตัดสินจำคุกหนึ่งเดือนนะ
แต่ทุกคนก็ยังไม่มั่นใจในความปลอดภัย
จำคุกหนึ่งเดือนแล้วยังไงต่อ
แล้วพ้นโทษออกมาชายคลั่งคนนี้จะยังไงต่อ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคะหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีนะคะชายคลั่งคนนี้ชื่อว่านายจิรศักดิ์อายุสามสิบแปดปีแล้วคุณอู๋เป็นเจ้าของรถคันที่เสียหายเล่าว่ามาอยู่หมู่บ้าน
ได้หกเดือนเห็นพฤติกรรมของนายจิรศักดิ์เลยตัดสินใจทำรั้วบ้านใหม่ให้มันสูงปิดมิดไปเลย

ป้องกันเต็มที่แล้วไม่ให้เข้ามาในบ้านก็แล้ว
แต่รถอยู่หน้าบ้านค่ะ
รถเลยโอ้โหเสียหายเยอะมากนะคะ
แล้วปัญหาคือรถที่เสียหายต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองนะ

แต่ชายคลั่งคนนี้ก็ไม่รู้จะต้องยังไง
เขาจะมีเงินมาชดใช้เยียวยายังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้

แล้วเขาเคยก่อเหตุรถพี่อย่างนี้ ไม่เคย

เคยแต่มาด่าทอหาว่าผม มองหน้าอะไรเขาอะครับ

ผมอยู่ในบ้านจนผมต้อง กั้นรั้วขึ้นมาเพื่อจะหลีกเลี่ยง

ครับเพื่อจะหลีกเลี่ยงไม่ไม่ไม่อยากให้เขาเห็นตัว
เพราะถ้าเขาเห็นใครเนี่ยเขาจะอารวาส

โดนหมดทุกทั้งหมดครับ

ตัวนายเจรศักดิ์ชายคลั่งคนนี้
มีประวัติจับลูกเมียเป็นตัวประกัน
อาการคลั่งก็ไม่รู้ว่าเขาป่วยหรือเป็นอาการคลั่งจากยาเสพติด
แล้วก็ทำร้ายตัวเองด้วยนะคะ
ทำร้ายทรัพย์สินของตัวเองและของคนอื่นด้วย
แล้วเหมือนกับแบบว่าเขาเคยเกิดเหตุการณ์ก็คือว่าเขาจับลูกจับเมียเขาเป็นตัวประกันแล้วรอบนึง

เสพอะไรหรือเปล่า ใช่ค่ะคือเหมือนเขาเหมือนเขาหลอนอะ
ก็เหมือนกับแบบว่าเออเราอะอยู่ในหมู่บ้านเราก็รู้แล้วว่าเออมันต้องไม่ปลอดภัยเราพยายามถึงไม่ออกจากบ้านเพราะว่าเรารู้แล้วแต่คนมาใหม่เขาไม่รู้เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอีกรอบนึงแต่เราก็พยายามว่าเออรอบนี้มันหนักเยอะ
ชาวบ้านเขากังวลค่ะอย่างที่บอกไปว่าไอ้คดีที่ทำลายรถที่จอดอยู่หน้าบ้านทุบรถจนรถเขาพังไอ้เนี่ยข้อหาในคดีเนี้ย ตัดสินจำคุกหนึ่งเดือน แล้วหลังจากนั้นการแก้ปัญหาในระยะยาวมันจะเป็นยังไงได้บ้างครับ อืม
ชาวบ้านเขาฝากถามมานะคะ บางรายเขาขายบ้านเลยนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะคือเขาไม่อยากอยู่ในชุมชนตรงนี้แล้วอะเพราะกลัวว่าอ้าวออกมาจากคุกแล้วก็มาก่อเหตุต่อแบบนี้เหรอ